ถือได้ว่าวันนี้นะครับมีโอกาสจะไปเที่ยวชัยภูมิกัน
ผมก็เตรียมตัวไว้แล้วเหมือนกันมีความคิดนะฮะ

ครับผมนี่แหละครับต่อดีกว่า

ตอนนี้เพราะว่ากุ้งตอนนี้มีปัญหาเรื่องกุ้งตกต่ำครับ

กรมประมงก็ได้ร่วมกับผู้ประกอบการแช่แข็ง
ที่บอกว่าเปิดห้องเย็นชั่วประเทศนะครับ

ในราคาตลาดโดยตั้งเป้านะครับ
ทั้งหมดนะครับต้องการหนึ่งหมื่นตัน

ก็ได้ร่วมกับสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย
ดำเนินการโครงการประชารัฐรักษาเสถียรภาพกุ้งขาวแวนามัยปี สองพันห้าร้อย
เพื่อช่วยพยุงราคากุ้งไม่ให้ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง
โดยให้ห้องเย็น ยี่สิบสี่ แห่งที่เข้าร่วมโครงการ
รับซื้อกุ้งขาวแอนามัยจากเกษตรกรในราคานำตลาดเป็นเวลา หกสิบ วัน
และเพิ่มปริมาณรับซื้อจากรายละไม่เกินหกตันเป็นสิบตัน

ตั้งแต่กุ้งตัวใหญ่สี่สิบตัวต่อกิโลกรัม
รับซื้อในราคา๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
ไปจนถึงหนึ่งร้อยตัวต่อกิโลกรัม
รับซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมครับ
โดยจะเริ่มซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ตั้งเป้าการรับซื้อปริมาณรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ตัน
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดนครปฐมก็บอกว่า
ตอนนี้ราคากุ้งตกต่ำมากทำให้เกษตรกรอยู่ลำบาก
เนื่องจากต้นทุนสูงจึงอยากวิงวอนภาครัฐในหลายหน่วยงานนะครับ
พยุงราคาปรับราคาให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับ

ราคาณปัจจุบันที่อยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ย

ต้นทุนสูงก็เลยอยากจะวิงวอนทางภาครัฐ
ช่วย พยุงราคาหรือว่าช่วยปรับราคาให้ทางเกษตรกรเราอยู่ได้หน่อย
อย่างน้อยก็ร้อยตัวอย่างน้อยก็ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบบาท
ที่ว่าทางชมรมของ กรมประมงหรือว่าของภาคใต้ที่เขากำหนดมานะครับ ก็เรา
ก็พออยู่ได้ถ้าต่ำกว่านั้นเราก็อยู่ไม่ได้

จะต้องสมัครผ่านสหกรณ์วิสาหกิจชุมชน ชมรมและกลุ่มเกษตรกร

หลังจากนั้นก็มีตัวแทนองค์กรเกษตรกรและห้องเย็นจับคู่การซื้อขาย
โดยทำหนังสือข้อตกลงร่วมกันนะครับ
และนัดหมายวันซื้อขายต่อไป
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับของพี่น้องชาวคนเลี้ยงกุ้งนะครับ
ตอนนี้กุ้งมีปัญหาตกต่ำเยอะมากครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
เรื่องของราคาแล้วเขาก็เรียกร้องมาตลอดเหมือนกันนะ
ให้รัฐช่วยเหลือนะครับ ใช่ใช่นะครับ